แล้วคลิปนี้เขาแชร์กันเยอะเลยแชร์ไปอย่างรวดเร็ว
เพราะตั้งแต่เปิดให้บริการมา ยี่สิบสาม ปี
ไม่เคยมีนโยบายห้ามผู้โดยสารถ่ายคลิปหรือถ่ายวีดีโอขณะเข้าใช้บริการแต่อย่างใด
สามารถถ่ายได้ตราบใดที่ไม่ไปรบกวนไม่กีดขวางคนอื่น
แต่ถ้าคุณจะตั้งกล้องตั้งอุปกรณ์ขนาดใหญ่แล้วนำไปใช้เพื่อการพาณิชย์อันนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับ
ที่สำคัญต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการถ่ายทำรวมไปถึงไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคนอื่นด้วยนะครับ
หรือว่ากระป๋องนมมาตวงเห็ดถอบหรือข้าวสารโดยเด็ดขาดครับ
เนื่องจากว่าจะได้ปริมาณไม่ถูกต้อง
ไม่มีการรับรองมาตรฐานความถูกต้องจากหน่วยราชการ
จึงไม่ใช่เครื่องชั่งตวงตามมาตามมาตรฐานและตามกฎหมายครับ
ถ้าพบว่าผู้ขายคนใดใช้เนี่ย
มีความผิดโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท
และถ้าพบว่าเป็นการหลอกลวงในเชิงปริมาณ
ก็จะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสามปี

ดังนั้นถ้าจะใช้ต้องใช้เครื่องชั่งที่ได้มาตรฐานนะครับ
ส่วนฝนฟ้าขนองช่วงวันสองวันนี้ครับ
มี สามสิบเจ็ด จังหวัดที่ต้องเจอฝนกระหน่ำ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศพบว่า
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง
ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
และร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองในประเทศไทยครับ

ทั้งในภาคเหนืออีสานและตะวันออกรวมสามสิบเจ็ดจังหวัดรวมกรุงเทพและปริมณฑลด้วย
ก็ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยครับ
แต่หลังวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนฝนจะลดลงแล้วนะครับ